แล้วปรากฏว่าเสียหลักรถไปชนกับต้นไม้ไปเสยกับฟุตบาท
แล้วเนี่ยค่ะลงไปข้างทางสุดท้ายเนี่ยไฟลุกท่วมทั้งคันแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วคุณเชื่อไหมว่าผู้โดยสารที่มากันทั้งหมดสามคนเนี่ย
คลอกเสียชีวิตทั้งสามคนเลยนะคะ
แม้ว่าพลเมืองดีพยายามที่จะเข้าไปให้การช่วยเหลือแต่ก็ไม่ทันการค่ะ
ทะเบียน แปดกไก่งองูแปดศูนย์เก้าสาม กรุงเทพมหานคร

เหตุการณ์นี้พนักงานสอบสวนสนนิมิตรใหม่รับแจ้งอุบัติเหตุ

พร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูแล้วก็แพทย์
ที่เกิดเหตุเป็นถนนสามเลนใกล้กับโค้งโรงเรียนสตรีวิทยานิมิตรใหม่
อยู่ในเขตย่านคลองสามวา
เนื่องจากว่าไปชนกับต้นไม้ริมทางขาดสองท่อนไฟลุกท่วมทั้งคัน
มีคนติดค้างอยู่ด้วยนะคะถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาเบาะ
ด้านหน้าไม่ทราบชื่อไม่ทราบเพศไม่ทราบอายุจำนวนสองคน
ส่วนที่บริเวณเบาะด้านหลังค่ะพลเมืองดีเขาเห็นรีบรุดไปให้การช่วยเหลือ
พังกระจกเข้าไปนำร่างคนที่นั่งเบาะหลังออกมาเป็นผู้ชาย
ออกมาจากนอกตัวรถ เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยไฟมันลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับพลเมืองดีก็คือนายจรรย์มั่นวาจาอายุ สามสิบสอง ปี
เล่าแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองกำลังจะเดินทางกลับบ้าน
พอมาประสบเหตุนี้เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็เลยรีบให้การช่วยเหลือซึ่งขณะนั้นรถมันพลิกตะแคงด้านขวา
ตัวเองแล้วก็พลเมืองดีอื่นช่วยพยายามดันให้รถมันพลิกกลับมา
แล้วก็ได้ยินเสียงของคนที่ติดอยู่ในรถพอมองเข้าไปอะค่ะ
เห็นคนสามคนในรถสองคนที่เบาะหน้าหนึ่งคนที่เบาะหลัง
ผู้ชายที่อยู่เบาะหลังยังคงมีสติ
ก็เลยพยายามใช้ถังดับเพลิงของพลเมืองที่เขาขับรถเทลเลอร์
พังกระจกเข้าไปนำตัวผู้ชายที่ไปประสบเหตุเนี่ย
ออกมาจากตัวรถแต่สุดท้ายก็ไม่ทันนะคะเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
คือ
คือตอนนี้ตำรวจสนนิมิตรใหม่
บอกว่าตองก็ต้องไปตรวจสอบทะเบียนรถว่าใครเป็นเจ้าของ
เนื่องจากว่าสภาพศพคือมันไม่เกลี่ยม

ไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบสภาพรถเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะช่วงสายที่ผ่านมานางสาวนัทธาจันทรคณาอายุ สี่สิบสาม ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของรถได้เดินทางให้ปากคำกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ทราบข่าวพร้อมกับเปิดเผยบอกว่า
คนขับที่เสียชีวิตก็คือนายอธิวัฒน์มีแตรอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นหลานชาย
ขอยืมรถของเธอจากบ้านย่านคลองสี่ลำลูกกา
โดยบอกว่าจะไปขนของที่บ้านเพื่อนพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนที่ก็เสียชีวิต
ทราบต่อมาก็คือนายยุทธภูมิเตโพเสียชีวิตข้างคนขับ
ส่วนคนที่นั่งเบาะหลังคือนายอัธพลสุขแจ่มที่เสียชีวิตในเวลาต่อมานี่นะคะ
เพิ่งออกรถมาได้ไม่ถึงหนึ่งปีเท่านั้นแล้วก็เปลี่ยนจากป้ายแดงเป็นป้ายขาวไม่นานนะคะ
แต่สุดท้ายหลานชายมายืมรถแล้วก็มาประสบอุบัติเหตุ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ